เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะพักกันบอกว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่คนรักสุนัขดูแล้วสะเทือนใจมาก
คือถึงจะเห็นเขาเงื้อมือลงไปครั้งหนึ่งแต่เราแบบ
ที่สุราชผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาถือท่อนเหล็กคือเห็นชัดเลย
แล้วก็เดินไปตีหมา แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยจับได้นะเนี่ยผู้ชายคนนี้แล้วตัวใหญ่กำยำเชีย
ใช่คือเขาบอกว่าตัวนอนนอนแล้วตีหมาเด้งเลยอะ
คือเขาบอกว่าหมาบาดเจ็บก็เลยอยากจะช่วยไม่อยากให้ทรมาน
นี่เป็นคลิปที่คนไปโพสต์กันในโลกโซเชียลค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเหมืองแร่ยิปซัม
ที่จังหวัดสุราธานีคนเห็นก็สะเทือนใจคุณผู้ชม
เพราะมันเห็นภาพชัดเลยผู้ชายคนนี้ถือเหล็กเดินเข้าไป
แล้วก็ฟาด ฟาดไปทีนึงทีเดียวเลยนั้นอะ
ต้านการค้าสุนัขข้ามชาติประสานไปยังพันธุ์ตำรวจเอก
ชัยโชคสะทองโนผู้กำกับการสภ.เวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ให้เข้าไปตรวจสอบรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
ผู้ชายคนนี้คือนายจักรินนิมนต์เป็นคนงานของเหมืองแห่งนี้ล่ะค่ะ
ก็ได้มีการนำตัวไปสอบสวนแล้วนะคะ
นายจักรินรับสารภาพว่าเป็นคนในคลิปจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบธันวาคมที่ผ่านมาประมาณช่วงเที่ยงค่ะ
นายจักรินเขาอ้างแบบนี้เขาบอกว่าหมาที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นหมาจรจัด
แล้วก็ไปกินอะไรอยู่แถวกองขยะในเหมือง
แล้วก็ถูกรถชนบาดเจ็บเจ็บมา สองสาม วันแล้ว
ก็เลยใช้ท่อนเหล็กไปตีเพราะหวังดีไม่อยากจะให้ทรมาน
ไม่รู้ว่ามันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหากระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็จะนำตัวส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดเวียงสะในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้

สำหรับความผิดนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ
ป้องกันการทารุณกรรมและจัดสวัสดิภาพสัตว์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาท

เพราะคุณอรัชพรก็รักสุนัขใช่ไหม
ก็เลยถามว่าคือทำไมไม่พาไปหาหมอล่ะ

คือเข้าใจว่าบางทีก็อาจจะบางทีค่าใช้จ่าย
ถ้าพาไปหาหมอแต่ว่ามันก็น่าจะมีสถานที่ที่พาไปหาหมอได้
แล้วก็คือบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าตีไปมันตายหรือเปล่านึกออกไหมคุณ
มันจะทรมานกว่าเดิมไหมกับการที่แบบต้องโดนตีอีกอะไรแบบนี้คือ